เดี๋ยวพาไปดูเรื่องดราม่าที่มหาสารคาม
นี่ครับขออภัยนะคุณผู้ชม

หรือหน่อไม้ฝรั่งกันแน่

อันนี้ผมพูดตามที่โซเชียลเขาดราม่าอยู่

เขาบอกว่าใช้งบประมาณตั้งเป็นร้อยล้าน
แต่ทำไมแทนที่จะสร้างพญานาคสวยงามเหมือนแลนด์มาร์คฝั่งอีสานในจังหวัดต่าง
ทำไมกลายเป็นหน่อไม้ฝรั่ง
คุณผู้ชมฮะโซเชียลเนี่ยโอ้โหเดือดเลยนะ
เถียงกันสนั่นเลยเมื่อแลนด์มาร์คกลางเมืองมหาสารคาม
เขาบอกรอมากว่า หก ปี งบประมาณสร้างร้อยกว่าล้าน
ได้มาในสภาพแบบนี้จะบอกว่าเป็นพญานาคพ่นน้ำ
มันก็ไม่ใช่เพราะมันเหมือนหน่อไม้ฝรั่งมาก
พอมีดราม่าแบบนี้มานะคุณทีมข่าวของเราไม่รอช้าฮะ
ลงพื้นที่ไขข้อข้องใจทันที
คุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็น
แรกดิฉันไม่คิดหรอกแต่พอคุณพูดก่อนปุ๊บอะ
ทำให้มองเป็นอย่างอื่นไม่ออกเลย โซเชียลเขานำไปก่อน
ถ้าผมมองผมมองว่าหรือว่าเป็นลายกระหนกอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณผู้ชมฮะจุดนี้อยู่บริเวณริมคลองสมทวิน
หน้าสถานีบขสมหาสารคามตรงสะพานมหาชัยนะครับทีนี้เราสอบถามความคิดความเห็นของชาวบ้าน
แล้วก็ทางรองประธานหอการค้ามหาสารคามนะคุณสุภาพพุทธรักกุล
ซึ่งมีร้านอยู่ตรงข้ามกับจุดที่กำลังก่อสร้างพญานาคพ่นน้ำ
หรือในโซเชียลบอกว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งพ่นน้ำ
คือทางด้านของรองประธานหอการค้ามหาสารคามบอกว่า อืม
เห็นด้วยเรื่องหนึ่งก็คือมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูดีขึ้นนะณจุดนี้
มีการสร้างการประบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
มีจุดนั่งเล่นให้คนมหาสารคามให้เป็นแลนด์มาร์คนะครับแต่มันติดใจที่สิ่งก่อสร้างที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำขึ้นมามันดูเหมือนจะไม่เหมาะสมกับราคาที่ใช้ในการก่อสร้างเลยนะครับ

ตามงบประมาณที่มันใช้มากมายแล้วมันออกมารูปแบบแบบนี้ผมว่ามันก็ไม่เหมาะสม
มันน่าจะเป็นรูปแบบที่มันมันน่าจะเหมาะสมมากกว่านี้ นะครับ
ก็อย่างที่เขาเขาแชร์กันอยู่ทุกวันนี้มันไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรอะนะครับ
อาจจะให้ทำเป็นกองยาเป็นพญานาคเป็นอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองมหาสารคามยังจะดีกว่า
เออคือรองประธานสภาหอการค้ามหาสารคามเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าโอ้พอสร้างแบบนี้มานะแหมมันก็เลยกลายเป็นประเด็นให้คนต่างจังหวัดมาบูลลี่
แท่งที่พ่นน้ำดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นพญานาคได้
ในโซเชียลเขาเรียกว่าหน่อไม้ฝรั่งมีลายไทยด้วยหรือไง
ทำไมไม่ออกแบบให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอย่างกลองยาววาปีปฐุม
บอกแบบนี้แล้วงบประมาณใช้เป็นร้อยล้านเนี่ย
มันไม่เหมาะสมเลย เออนี่ไงโซเชียลเขาก็เลยถาม
เลยอยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่ตอนนี้
ส่งคอมเมนต์มาถามงบประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านใช่ไหม
ร้อยยี่สิบแปด ล้าน งบการก่อสร้าง สอง ระยะ
อันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีนี้เราไปคุยกับแม่อำพรฮะ
อำพรอายุหกสิบปีเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวริมคลองสมทวินตรงนี้แหละ
แม่บอกแม่นะก็ทนการก่อสร้างมาตั้งแต่ปีหกสิบมาถึงหกปีแล้ว
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยจนมาเห็นแท่งอะไรเนี่ย
ก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่งที่เขาว่ากันอยู่นะ
แม่บอกแบบนี้หรือดูยังไงก็ไม่เหมือนพญานาค
เราก็อดทนกับการก่อสร้างมานานแล้วก็อยากเห็นอะไรที่มันเสร็จเรียบร้อยสักทีนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะหาคำตอบดีไหมหาคำตอบฮะ
จากทางด้านนายช่างโยธาอาวุโสสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองมหาสารคาม
นายสันติสุขวรรณศรีในฐานะช่างควบคุมงาน
ชี้แจงแบบนี้ครับเรื่องงบด้วยนะ
ว่าการปรับปรุงนี้เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นโครงการใหญ่มีหลายส่วนหลายจุด
โดยส่วนที่เป็นปัญหาและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่นั้นนะฮะก็คือการก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จ
งบประมาณทั้งสิ้นรวมสองระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านสามหมื่นหกพัน บาท
ระยะที่หนึ่งนะก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาหก
งบประมาณหกสิบเจ็ดล้านบาทนะครับ
ส่วนระยะที่สองก็ลงไว้ สามสิบ มีนา หกสิบเอ็ด ถึง
วงเงินงบประมาณอีกหกสิบล้านบาท
ปรับลดจากงบประมาณทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเป็น เก้าสิบ ล้าน

ส่วนเรื่องของประเด็นดราม่าพญานาคพ่นน้ำเนี่ย
เท่าที่เห็นตรงนี้เป็นลายกระหนกพ่นน้ำเนี่ยเป็นส่วนที่สามของงานประติมากรรม งาน อืม
ส่วนที่สองซึ่งเป็นพญานาคกำลังก่อสร้าง
แล้วเดี๋ยวประติดประต่อเป็นตัวพญานาค

เขาบอกแบบนี้ฟังเสียงนะครับ

ผมขอเรียนชี้แจงในในในตอนนี้เลยนะครับว่า
ในส่วนของที่ก่อสร้างพญานาคครับของเราจะอยู่ในส่วนที่สองนะครับ
ส่วนที่สามที่ที่พ่นน้ำทดทดลองพ่นน้ำนี่ก็คือ
เป็นส่วนที่สามซึ่งเป็นปฏิมากรรมเฉยๆนะครับ

ซึ่ง ไม่ใช่พญานาคอย่างอย่างที่กล่าวอ้างถึงนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะส่วนนี้ที่ออกแบบไว้

ใช่ฮะพญานาคพ่นน้ำออกแบบมาแล้ว

ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายมาติดตั้งตรงจุดปฏิมากรรม
นี่ไงคุณคืออันนี้ที่สร้างไปแล้ว
แล้วที่ไปบอกว่าไปบูลลี่ว่าเป็นเหมือนกับหน่อไม้
จริงคือต้องรอประกอบให้ทั้งหมดก่อน
ลักษณะคือเหมือนอยู่ข้างพญานาคองค์ใหญ่

แล้วก็ลายกระหนกลายไทยที่พ่นน้ำ
จะเป็นงานศิลป์งานปฏิมากรรมประกอบพญานาค
ดิฉันก็ยังนึกไม่ออกนะว่าอันนี้พอมาประกอบกันจริงแล้ว
นี่คุณสมมุติพญานาคอยู่ตรงแท่นตรงกลาง

ก็จะบานออกมาพ่นน้ำได้อีกสองทิศ

เราจะได้เห็นกันเมื่อไหร่เนี่ยแบบสมบูรณ์สมบูรณ์เลยเนี่ย
นี่ฮะโดยสัญญาจริงสิ้นสุดเดือนสามสิบกันยายนนี้นะครับ

ชาวบ้านบอกว่าอย่าต่อเลยเพราะมันหลายปีแล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวจะน้อยหน้าจังหวัดต่างในภาคอีสานนะ